อีกเรื่องหนึ่งคราวนี้เรื่องเกิดขึ้นจริงแท้แน่นอนเลยที่จังหวัดชนบุรี
พี่ชายต่างพ่อค่ะอายุยี่สิบเก้าปีมีน้องสาวอายุสิบแปดปี
วันนั้นคิดอะไรอยู่ไม่สามารถตอบได้แต่มันเกิดขึ้นไปแล้ว
ต่อยท้องน้องสาวเอากาวหยอดตาน้องสาว

ก็แม่คนเดียวกันคลอดออกมาเพียงแต่พ่อคนละคน
ตั้งใจจะข่มขืนน้องสาวตัวเองจนน้องอะค่ะ
ร้องไห้ยกมือไหว้อ้อนวอนบอกขอให้หยุดเถอะ

ทำเพียงแค่ขโมยโทรศัพท์ของน้องแล้วก็หนีไป
แต่ไม่รอดนะคะตำรวจตามจับตัวได้ค่ะ
ตำรวจภูทรหนองปลือจังหวัดชนบุรี
ก็คุมตัวนายมาโนจิตแย้มวัยยี่สิบเก้าปี
ไปชี้จุดประกอบคำรับสารภาพ

น้องสาวต่างพ่อของตัวเองวัยสิบแปดปีนะคะ

ไปถึงเนี่ยชกเข้าที่ท้องของน้อง

แล้วเอากาวหยอดตาน้องค่ะ
จากนั้นก็ลากน้องเข้าห้องน้ำพยายามจะข่มขืน
ในบ้านด้วยนะบ้านของตัวเองที่อยู่ด้วยกันนี่แหละ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบ่ายเมื่อวานนี้เองนะคะ

ที่ผู้ต้องหาไปหยิบกาวในลิ้นชักภายในห้องครัว
จุดที่สองคือด้านหลังบ้านที่ใช้เปลี่ยนเสื้อผ้า
และจุดที่สามบริเวณห้องพักข้างบ้าน
ใส่กระเป๋าเสื้อผ้าแล้วก็หนีไป
ตำรวจชุดสืบสวนเขาก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิด

เดินไปเดินมาแล้วก็เดินไปที่ห้องเก็บของข้างบ้าน
ซึ่งเป็นจุดที่พบกาวใช้หยอดตา
อกจากนี้เจอคราบกาวที่แห้งแล้ว
ติดที่มือข้างซ้ายของเขาด้วย
แล้วแม่ของผู้เสียหายก็คือแม่ของทั้งสองคนนะคะ

ปกติถ้าเป็นคนแปลกหน้าหมาต้องเห่าแล้วนะ
แต่นี่หมาไม่เห่าเลยแม่บอกว่า

ก็เลยคุมตัวนายมาโนธมาสอบปากคำนาน

จนสุดท้ายถึงยอมรับสารภาพว่าเป็นคนทำจริง

ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรหนองปลือก็บอกนะคะว่า

ก็จะนำตัวไปขออำนาจศาลฝากขังผลัดแรก
และเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานสองชนบุรี
เก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุเพิ่มเติมไปแล้วด้วย

แล้วก็เสพสารเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งก็คือยาบ้านะครับ
ส่วนอีกคดีที่พยายามล่วงละเมิดทางเพศนั้น
ก็ต้องรอสอบประคำผู้เสียหายก่อน
ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลกรุงเทพพัทยา
เพราะว่าแน่นอนตาขวาคุณผู้ชมถูกกาวหยอดเข้าไป

มันมีสิทธิ์ที่จะบอดได้เลยนะคะ
แล้วพอตรวจสอบประวัติของนายมาโนธคนนี้
ปรากฏว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาเคยทำ
เขาทำมาก่อนหน้านี้แล้วกับญาติทางฝ่ายพ่อค่ะ
ท้องที่สถานีตำรวจภูทรแสนศุกร์อำเภอเมืองชนบุรี
แล้วก็มาลงมือก่อเหตุกับน้องสาวต่างพ่อคนเนี้ยอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่สอง เจ็ดพัดน่าใช่ครับ